เขาบอกว่าล่าสุดมีความคืบหน้ามานะคะสำหรับสองคนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาไป

มีการเดินทางเข้าไปนะคะรายงานตัวที่สพเมืองนนทบุรี
ทั้งคู่ไปแต่ไม่ได้ไปด้วยกัน
ไปคนละเวลาห่างกันหนึ่งชั่วโมง

อ่าใช่ค่ะ คือวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่สามที่เขาจะต้องมารายงานตัว

นี่แหละค่ะสักตอนประมาณแปดโมงเช้าค่ะที่ผ่านมา
ทางด้านของคุณปอดานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ค่ะ
ก็นั่งรถออดี้สีบรอนเทาเข้ามาที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
เจ้าตัวเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยสวมใส่หมวกและแว่นตาปิดบังใบหน้า
ตอนนั้นเนี่ยวิ่งขึ้นไปเลยขึ้นไปที่ชั้น๒
ซึ่งเป็นห้องของรองภูมิกับการสอบสวนทันทีค่ะ
ทีมข่าวที่มารอทำข่าวแน่นอนทุกคนอยากจะได้เสียงสัมภาษณ์ของคุณปอ
ก็พยายามจะตะโกนถามถึงความรู้สึกหลังการไปปฏิบัติธรรม
แต่เจ้าตัวไม่ตอบอะไรค่ะ
แล้วก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งขึ้นไปที่ชั้น๒

คุณโรเบิร์ตเข้ามาหลังจากคุณปอชั่วโมงนึง ใช่

แต่ไอ้ที่มาแล้วเนี่ยไม่ใช่ขับมาถึงปุ๊บแล้ว
ลงรถเลยนะเห็นบอกว่าวนรอบโรงพักอยู่สามรอบนี่
นี่แหละค่ะพอเก้าโมงนะคะเก้าโมงคุณภัยบูล

ก็ให้คนขับรถเนี่ยวนอยู่ภายในสพเมืองนนทบุรี

ดูนักข่าวหรือเปล่าว่าจุดไหนจะเข้าตรงไหนดี
อาจจะเป็นไปได้ว่าเพราะรู้ว่าน่าจะมีกองทัพสื่อมวลชนมาปักหลักรออยู่นะคะ
สุดท้ายใช้ประตูด้านข้างของโรงพักเดินขึ้นมาค่ะ
วันนี้ใส่เสื้อสีขาวใส่หมวกสีดำนะ
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนเช่นเดียวกัน
ไปลองดูกันหน่อยค่ะ แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่คดีใกล้จะปิดแล้วอะค่ะ คดีใกล้จะปิดแล้วครับ ยังไงบ้างคะกดดันมากไหมคะ ดูหลังให้หน่อยดูหลังให้หน่อยดูหลัง อุ้ยขอโทษ มีคนที่บงการเรื่องนี้อยู่ปัดความรับผิดชอบครับคุณโรเบิร์ตครับ อ่า
สำหรับการเดินทางมาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีครั้งนี้นะคะ
อย่างที่บอกค่ะเป็นการรายงานตัวนัดที่สามแล้ว

เงื่อนไขในการประกันเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคะ
จากตอนแรกเนี่ยหลังจากทั้งคู่ไปปฏิบัติธรรม

ครั้งนี้เขาบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็พิเศษนะคะ

เนื่องจากวันนี้ต้องให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมด้วยนะ
หลังจากทั้งคู่เนี่ยก็ศึกออกมาเนี่ยแหละค่ะ
ก็ยังไม่เคยมีการให้ปากคำกับตำรวจเลย
ใช่ค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วที่รีบไปรายงานตัว
เมื่อห้าวันก่อนก็คือไปเจ็ดโมง